โพสต์ภาพอวยพรวันเกิดภรรยานะฮะ

สต์ข้อความเพลงอกหักมาเต็มด้วย

ไม่รู้ว่าสาวเจอข่าวนี้แล้วจะแสดงอารมณ์ยังไงดีนะ
เมื่อหนุ่มในอุดมคติของหลายคนอย่างคุณตู่ภพธร
นี่นะครับนักร้องหนุ่มน้ำเสียงอบอุ่นนะฮะได้โพสต์ภาพ
พร้อมข้อความอวยพรวันเกิดภรรยาสาวคุณนุษนุชนันนะครับ
ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
แถมยังหอบเค้กไปเตอร์ไพรส์อีกต่างหากด้วยนะครับ
งานนี้เล่นเอาสาวในโซเชียลถึงกับน้ำตาตกในใจสลายเป็นแถบนะครับ

นอกรถแล้วเขาก็โผล่มาจากรถไง

แต่เขาบอกว่าเห็นภาพสุดหวานของหนุ่มตู่กับภรรยาแล้ว

ต้องโพสต์เนื้อเพลงอกหักตามกัน

วย ทุกคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไปนี่ไง
ว่าภายในใจรักเธอแค่ไหนลองเป็นไหม?

เดินจาก เออพี่พาหนูเข้าคุกตลอดเลย นั่นไง โอเค

เวลาเห็นคนรักกันก็แฮปปี้เนาะ